มาถึงข่าวดราม่าข่าวนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เกิดเหตุสะเทือนใจผู้หญิงคนหนึ่งนะรับราชการทหาร
ถูกส่งตัวไปรับใช้อยู่ที่บ้านผู้หญิงท่านหนึ่ง
ผู้หญิงท่านนี้อ้างตัวว่าเป็นภรรยาของสว
เธอถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจอย่างแสนสาหัสครับ
ถ่ายไว้ วาง ยืนอยู่อย่างเงี้ย ตรงนี้ ตรงนี้ มึงเอาตั้งซีกตรงหนูไม่ได้ไง
อะได้ต้องเห็นตัวมึงเต็มมุมนะ ฮะมึงตอนไหน มึงหามาไม่ได้ ยอม
ยอมเสี่ยงแล้วเหมือนเสื้อ ยอมไม่เป็นไร คือสิ่งที่มึงทำ
ชอบเราใช่ไหมแบบนี้ชอบเราใช่ไหม มันใช่ตัวนี้นะ
เอากระดาษทิชชู่เช็ดที่กูตรงนี้ งานมีดนะ มึงเอากางเกงกูไปซักนะ ใช้
เทน้ำยาซักเอานิดนึงมึงขยี้รอยเลือดออก
ให้หมด แล้วมึง
ลองตักให้มึงดูรอยเลือดมึงขยี้มาให้หมด

มึงขึ้นมาเสร็จตอนกี่โมง อ๋อ

ในคลิปคนไหนคนผมไม่รู้จริง
นี่เป็นส่วนหนึ่งของคลิปเหตุการณ์นะครับที่หากคุณผู้ชมได้ชมทั้งหมด
จะต้องถามว่า นี่เหรอมนุษย์ มนุษย์ที่ทำด้วยกัน
ผมถึงถามว่าคนไหนคน ผู้หญิงเสื้อสีส้มครับ
ผู้เสียหายโดนตีด้วยไม้เป็นไม้แขวนนะนะครับ
ไม้แขวนยังยังหักเลยอะเลือดกระเซ็นหยดตามพื้น
ผู้ก่อเหตุนะครับขึ้นเสียงขู่บังคับให้ฉีดแอลกอฮอล์ใส่เท้า
แล้วบังคับให้ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดให้สะอาดเช็ดให้สะอาด
ในคลิปจะสังเกตว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะยังสั่งให้ผู้เสียหาย
เอามือถือถ่ายคลิปไว้ตลอดเวลาคล้ายกับต้องการเก็บเก็บคลิปภาพนี้
เอาไว้ดูในภายหลังฮะ นี่ไม่ใช่เหตุการณ์แรกคุณผู้ชม
เพราะจากสภาพบาดแผลทั่วร่างของผู้เสียหายใบหน้ามีรอยถูกของมีคม
ใบหูฉีกขาด นอกจากนี้ยังมีร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายอีกนับไม่ถ้วน
บ่งชี้ได้เลยว่าผู้ได้รับบาดเจ็บถูกทารุณกรรมตามร่างกายมาแล้วหลายครั้ง
ข้อมูลระบุว่าผู้เสียหายเป็นทหารหญิงครับ
ถูกผู้ก่อเหตุใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าเครื่องหนีบผม
ไม้บรรทัดเหล็กทำร้ายร่างกาย ซ้ำยังอุ้มขู่นะ
ขู่ว่าจะอุ้มพ่อแม่ไปทำร้ายนะครับถ้าเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ใครฟัง
นะครับ ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นตำรวจหญิงฮะ
อ้างว่าเป็นภรรยาของสวท่านหนึ่งใครทำอะไรเธอไม่ได้หรอก ค่ะตอนนี้
จมูกยังหักอยู่ค่ะ เดือนกว่า ใช่ค่ะยังไม่ได้รักษาเลยค่ะ ใช่ค่ะข้างข้างขวาค่ะข้างซ้ายนี่หักอยู่ค่ะ จมูกหักอยู่เดือนกว่าแล้วยังไม่ ได้รักษาเลย หายใจ ทำไมตอนนั้นเราไม่ตัดสินใจหนีออกมาหรือออกมาจากนั้นเลยอะครับ เขาข่มขู่ค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราออกมาอย่างเงี้ยเขาจะมาหิ้วที่บ้านทำร้ายร่างกาย
คนที่บ้านหรือแบบเอาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยดูซิว่าจะอยู่ยังไงถ้า
เกิดเขามาเอาคนที่บ้านไป แสดงว่าสองปีพี่ไม่ได้ออกจากบ้านหลังนั้นเลยเหรอ ใช่ค่ะ เขาเขาอ้างค่ะเขาอ้างว่าเป็นเขาเป็นภรรยาท่านสวค่ะ ใช่ค่ะ สวปัจจุบันเนี่ยนะครับ แล้วตัวเขาสังกัดเป็นตำรวจหรือเป็นทหารเป็นอะไรฮะ
เป็นตำรวจค่ะ เอ่อตำรวจยศอะไรครับ
ยศสิบตำรวจเอกค่ะ
คุณผู้ชมครับแม่ของผู้เสียหายท่านนี้นะครับ
เล่าทั้งน้ำตาบอกว่าเห็นสภาพลูกแล้วแม่จะช็อก
ไม่คิดว่าลูกแม่จะถูกทำขนาดนี้ฮะ
เปิดแมสดูหน้าลูก มีแผลเต็มเลย
ตอนนั้นเห็นหน้าลูกแล้วถูกลูกถูกทรมานเนี่ย

ใช่อะคือเขียวทั้งหน้าแตกหน้าหมดหมดเลยอะดั้งเดิ้งอะ

ไม่อะไม่แล้วพอมาวันที่สิบสองก็มาวันที่สิบสองก็เตรียมหาตังค์
หาตังค์ยังไม่ได้พอวันที่สิบสามลูกก็ถามว่า
แม่วันนี้แม่ว่างไหมรู้เลยว่ายังไงก็ต้องลูกก็ต้องโดนอีก

ทีมข่าวตรวจสอบนะครับรูปของผู้เสียหาย
ดูซิว่าก่อนเข้าไปเนี่ยเป็นยังไงซ้ายมือครับ
ซ้ายมือคือรูปรับราชการทหารเห็นไหมครับสวมเครื่องแบบด้วย
ใบหน้าสดใสตัดผมสั้นนะครับ พอเข้าไปรับใช้ผู้ก่อเหตุดูสิครับ
ถูกตัดผมให้สั้นแบบนั้นแล้วใบหน้าหมองคล้ำ
ผิดไปจากลูกเดิมเลย ผู้เสียหายยอมรับว่าถูก
ถูกใช้แอลกอฮอล์เนี่ยฉีดผมแล้วเอาไฟจุดครับ
เพื่อทำโทษ คือจุดเริ่มต้นมาจากเธอเธอเคยทำงานร้านกาแฟมาก่อน
แล้วผู้ก่อเหตุยื่นข้อเสนอบอกเดี๋ยวจะฝากเข้าทหารให้นะ
เธอก็ตกลงแต่ปรากฏว่าเธอถูกส่งตัวมาทำงานรับใช้ที่บ้านของผู้หญิงคนนี้
แล้วก็ต้องคอยรองรับอารมณ์จากการถูกด่าและทำร้ายร่างกายนะฮะจนอาการสาหัส
คุณกันจอมพลังระบุว่าจะพาผู้เสียหายมาเปิดโปงเรื่องนี้ผ่านรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่งนะครับ
ขณะออกอากาศมีโทรศัพท์อ้างว่าโทรจากกองทัพและหน่วยงานระดับสูงกดดันให้ยุติการดำเนินรายการครับ
อย่างไรก็ตามขณะนี้กลุ่มผู้เสียหายนะครับไปแจ้งความที่สภ.เมืองราชบุรีนะครับ
เบื้องต้นตำรวจเตรียมแจ้งหลายข้อหาแล้วก็ฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่ติดตามตัวผู้หญิงที่ก่อเหตุอยู่ครับ
ค่ะและล่าสุดนะคะทางกองบัญชาการกองทัพไทยออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วค่ะคุณผู้ชม
โดยเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารนะคะพลโทธีรพงศ์ปัทมสิงห์ณอยุธยา
ในฐานะโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย
เปิดเผยบอกว่าพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด

ตรวจสอบทราบว่าผู้เสียหายนั้นเป็นอดีตกำลังพล

เนื่องจากต้องดูแลบิดามารดาที่ป่วย
แล้วก็มีการอนุมัติให้ลาออกตั้งแต่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
เช่นเดียวกับกองบัญชาการตำรวจสันติบาล
ที่มีเอกสารชี้แจงไปถึงคุณหนุ่มกัญชัย
ที่ได้ดำเนินรายการแล้วออกมาเปิดโปรงคดีนี้นะคะ
บอกว่าผู้หญิงที่ก่อเหตุนั้นเป็นตำรวจหญิงในสังกัดจริง
แต่ได้ถูกส่งตัวไปช่วยราชการสังกัดกอรมนภาคสี่
แต่ว่าในการดำเนินคดีนะคะตำรวจสพเมืองราชบุรี
ก็ต้องแจ้งประสานมายังกองบัญชาการตำรวจสันติบาลก่อนค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมคะมีหลักฐานเป็นคลิปภาพ
ที่ผู้เสียหายเนี่ยกำลังยืนรีดผ้า
รีดผ้าในสภาพที่บาดเจ็บ ทางร่างกายค่ะ
คุณผู้ชมเห็นที่เราวงไว้ไหมเนี่ยค่ะ
สังเกตว่าที่ปากเนี่ยเลือดออกเต็มไปหมดนะคะ
คลิปนี้เนี่ยตามรายงานบอกว่าผู้เสียหายต้องถ่ายเอาไว้

ซึ่งเป็นเจ้านายในบ้านให้รับรู้ว่ากำลังทำงานบ้านอยู่จริง
เนี่ยค่ะนี่ก็เป็นคลิปล่าสุดที่มีการเปิดเผยออกมานะคะ
และมีรายงานด้วยว่าทนายภัยศาลกันจอมพลังรวมถึงผู้เสียหาย
ซึ่งเป็นอดีตทหารหญิงสังกัดกองบัญชาการทหารสูงสุด
เดินทางไปที่สพเมืองราชบุรีแล้วนะคะ
นี่ค่ะมีคณะกรรมการที่ปรึกษาวุฒิสภาเข้าร่วมสังเกตการณ์
ตำรวจได้ประสานเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ร่วมดูแลผู้เสียหายด้วยนะคะ
สำหรับแนวทางการดำเนินคดีฝ่ายสืบสวน
ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างติดตามตัวสิบตำรวจเอกหญิงรายนี้นะคะ
และเบื้องต้นก็ยังไม่ได้รับรายงานว่ายังอยู่ในพื้นที่หรือเปล่า
ขณะที่คณะกรรมการปรึกษาวุฒิสภานั้นบอกว่าจนถึงขณะนี้
ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนในตัวบุคคลค่ะ
ว่าเป็นสวคนไหนนะคะที่ถูกอ้างถึงเนี่ย
เพราะฉะนั้นถ้าหากทราบข้อมูลต้องรายงานข้อเท็จจริง
ถึงประธานวุฒิสภาตามลำดับขั้นค่ะ